เอาไปดูกันที่เรื่องที่จะทำให้แก้มแดงเป็นเรื่อย

เปิดตัวกันอยู่เหมือนกันเพราะว่าลงรูปออกจะบ่อยในอินสตราแกรม

แต่ว่าจริงเนี่ยแป้งโกะกับบิ๊กเนี่ยรู้จักกันมา
ใช้คำว่าเป็นพี่น้องกันมา๒ปีแล้วคุณ

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าระยะเวลาโอเคแล้วล่ะ

แล้วทั้งคู่ก็มักจะโชว์ภาพสวีทหวานอวดสายตา
ชาวโซเชียลให้ได้อิจฉาอยู่ตลอดเวลาเลย

แพลนกันแบบมองการไกลไปถึงขั้นว่าจะแต่งงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังกันสิว่าน้องแป้งโกะจินตนัดดาเนี่ย
จะเปิดตัวแล้วก็จะตอบคำถามเรื่องนี้ยังไงบ้าง

คือก็ยังไม่ได้มองแบบว่าไกลมากอย่างนี้นะคะ

ก็จะมองว่าเราจริงจังกับคนนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงจังในแง่ที่ว่าเวลาครบเราก็ให้เกียรติเขา
อยากให้ความสัมพันธ์มันราบรื่น

เขาเองมีพูดถึงอนาคตในการใช้ชีวิตร่วมกันหรือยัง
บางทีก็มีแบบขำส่วนใหญ่จะเป็นพูดขำมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะเออแบบ

แม่ปล่อยตามอิสระเลยค่ะ
คนน่ารักมีแฟนก็น่ารัก

ที่เราก็ลุ้นก็เชียร์กันอยู่พัฒนาจากความเป็นพี่น้องกัน
ตอนนี้คบหากันแล้วหลายคนก็ลุ้นว่าเออเมื่อไหร่จะตกลงโปรงใจกันสักที